มีคนบาดเจ็บแล้วก็บาดเจ็บสาหัสด้วย
และคนที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง
คือดื่มเหล้าด้วยกันเมากัน
แล้วทะเลาะกันถึงขั้นใช้มีด
คล้ายกับดวนมีดกันเลย
จนได้รับบาดเจ็บจนเลือดเต็มตัวแบบนี้นะคะ
แล้วพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อย

แต่พอเมาด้วยกันทีไรเนี่ยทะเลาะกันทุกครั้งเลย
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงถึงขั้นใช้มีด

ตำรวจสพบ้านกรวดไปตรวจสอบนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบึงเจริญค่ะ
นายทองสุกอายุสามสิบแปดคนนี้คือลูกเลี้ยง

ถูกของมีคมเข้าที่นิ้วก้อยด้านซ้าย
คือนิ้วก้อยด้านซ้ายขาดเลยค่ะ
หูซ้ายก็ขาดค่ะ
มีแผลที่แก้มด้านซ้ายคือแผลใหญ่เลยนะคะ
มีแผลฉีกขาดเหนือเอวด้านซ้ายด้วย
กู้ภัยต้องนำส่งโรงพยาบาลบ้านกรวดอย่างเร่งด่วนเลย
แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

ในบ้านเนี่ยกองเลือดเต็มเลยค่ะ
มีมีดตัดอ้อยเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยเล่มหนึ่งนะคะ
แล้วก็เจอนายฉลวยศรีสงครามอายุหกสิบ

พ่อเลี้ยงก็บาดเจ็บเหมือนกัน

ก็ถูกของมีคมฟันเข้าที่ไทยทอยแผลหนึ่งนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งไปสอบปากคำที่สภ.บ้านกรวด ตัวนายฉลวย
เลี้ยงเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับนายทองสุกก็กินเหล้ากันกินข้าวด้วยกันที่บ้านหลาน
พอกินเหล้ากินข้าวกันเนี่ยกินเหล้าเยอะกว่า

นายทองสุกเอามีดปลายแหลมที่ติดตัวมา

แต่พ่อเลี้ยงเนี่ยใช้มีดตัดอ้อยเลยค่ะ
ที่อยู่ใกล้ตัวฟันตอบโต้ไป
นายประทวนทองประโคนอายุห้าสิบแปดปีผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลเพิ่ม
บอกว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงคู่นี้
สองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยมากนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพราะพ่อเลี้ยงก็ชอบดุ
แล้วก็ทำร้ายแม่ของนายทองสุกด้วย
แล้วทั้งครอบครัวชอบดื่มเหล้ากันมาก
แล้วก็ชอบดื่มเหล้ากันทั้งครอบครัวค่ะ
ทีนี้ปัญหามันก็เกิดพอดื่มเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกันทุกที ชอบทุบตีแม่เขา คือคือทำร้าย ที่ทะเลาะกันบ่อยก็คือเรื่องตาฉลวยนี่ด่าด่าแม่เขาชอบทุบตีแม่เขา
คุณผู้ชมคะตัวนายฉลวยผู้เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะ
ก็เดินไปให้ปากคำเองได้นะคะที่
บ้านกรวดนะคะ ก็บอกว่าสาเหตุก็คือก็นั่งดื่มเหล้ากับนายทองสุขที่บ้านหลาน
แต่สักพักเนี่ยดื่มไม่ไหวแล้วแล้วก็หิวข้าว
กลับบ้านก่อนมานั่งกินข้าวทองสุกอะค่ะ
นายทองสุกกลับมาบ้านเห็นเขากับภรรยากินข้าวกัน
อยู่ดีก็อารมณ์เสีย แล้วก็ต่อว่าว่าทำไมไม่เรียกให้กินข้าวด้วย
แต่ตัวพ่อเลี้ยงบอกว่าก็เรียกแล้ว ไม่เห็นยอมมา
นึกว่าจะนั่งดื่มต่อประเด็นมันแค่นี้เลย
แล้วก็เถียงกันนะคะลูกเลี้ยงเอามีดกรีดยางฟันไทยทอยพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงบอกโมโหมากเอามีดตัดอ้อยฟันไปแบบไม่ยั้ง
พ่อเลี้ยงบอกก็รักลูกเลี้ยงเหมือนเดิมนะให้อภัยนะ
แล้วก็เป็นห่วงอาการบาดเจ็บของลูกเลี้ยงด้วย
ยืนยันว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะเมา
แต่พ่อเลี้ยงก็อ้างว่าก็ตัวลูกเลี้ยงนั่นแหละหาเรื่องชวนทะเลาะก่อนค่ะ
กินข้าวทำไมไม่เรียกผมก็บอกนึกว่ากินอยู่กับเขา ก็มา
ก็มีดกรีดยางตีผมก่อนนะ
ตีผมคั่วด้วยมีดแต่ด้วยผมฟันเลยเหรอ

อภัยให้ไหม ครับ โกรธเครียดไหมนี่ ไม่

ทุกอย่างทุกอันนี้มันแบบว่า เขาทำเราก่อนเนี่ยถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ทำ
แล้วเป็นห่วงไหมคะเนี่ยอาการจะเป็นยังไง

ส่วนลูกสาวของนายฉลวยก็เป็นลูกกับภรรยาเก่า
นะคะนางสมคิดอายุ๓๐
ก็บอกว่าพ่อเธอกับแม่เลี้ยงก็คบกันมาหกปีได้แล้วค่ะ
ฝ่ายแม่เลี้ยงก็จะมาอยู่ที่บ้านของเธอบ้าง
ก็ไปอยู่บ้านของฝ่ายแม่เลี้ยงเองบ้างแต่ก็ทะเลาะกันบ่อย
ลูกของแม่เลี้ยงมาทำร้ายพ่อเธอบ่อยเหมือนกัน ครับ แล้วลูกเลี้ยงล่ะอยู่กับเราไหมอยู่บ้าน มาอยู่กับพ่อนี่แหละก็ไปไปมามา
เขาก็มีครอบครัวของเขาแต่เขาเรียกแยกทางกันแล้วเขาก็ต้องมาอยู่กับพ่อมากินกับพ่ออย่างนี้ อืม ทำงานด้วยกันไหม เขาทำงาน อะไร กรีดยางด้วยกันแล้วเคยมีเรื่องกันมาก่อนเหรอคะ ก็ กรีดยางด้วยกันกับ พ่อเลย ก็มีอยู่ทิ้งช่วงสามปีที่แล้วมั้ง เนี่ยค่ะฟังจากข้อมูลหลายๆคนแล้วก็คือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ตีกันไปตีกันมาแต่ สาเหตุสำคัญก็คือดื่มเหล้าไงฮะดื่มเหล้าเมากันเป็นประจำ อืม ครับ อ่า